มีเหตุสลดค่ะเกิดขึ้นที่ฉะเชิงเศร้า
มีคนเอาเด็กทารกเป็นทารกเพศหญิง
แล้วเจ้าหน้าที่ไปเจอเนี่ยสภาพของ
เด็กทารกคือน่าจะเสียชีวิตมาแล้วสักวันสองวัน
แล้วก็ถูกตัวเงินตัวทองถ้าจะพูดตามหลักภาษาไทยให้ถูกคือตัวเฮีย
ไปกินศพเด็กทารกเนี่ยส่วนหัวส่วนอะไรโอ้โหหายไปหลายส่วนเลยอะ
คือตัวเฮียเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่มันไม่ได้ล่าสัตว์หากินเองนะครับ
มันจะกินพวกซากสัตว์อะไรพวกนี้
พอไปเจอเนี่ยนะเห็นสภาพแบบสลดมากตำรวจภูทรบางประกงจังหวัดฉะเชิงเซากับกู้ภัย
เขาไปเจอคลองบ้านไร่ตำบลท่าข้าม
ศพอยู่ใต้ถุนในคลองเนี่ยนะมันมีใต้ถุนเนี่ยเนี่ย
เป็นเด็กทารกเพศหญิงค่ะสักเดือนสองเดือนได้ที่หัวที่ตัวเนี่ยตัวเฮียแทะกินไปแล้ว
เหลือแค่แขนขากระดูก แล้วก็เหลือกระโหลกแค่แบบบางส่วนเองอะ
น่าจะเสียชีวิตมาแล้วสักสองวันนะคะ

เด็กชายคณิตศรจันทปาขาวเขาเจอ
เขาบอกมาบ้านญาติก็คือนายวัญชัย
อายุ สามสิบเก้า ปีมาช่วยเก็บของย้ายบ้าน

แมลงวันตอมอยู่เต็มเลย
ก็ไปเคาะแมลงวันคือไล่ไล่แมงวันไปอะ
แล้วก็เจอตัวเฮียเนี่ยลากอะไรมาสักอย่าง

เรียกญาติให้มาดูญาติก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ
สันนิษฐานว่าพ่อแม่เด็กน่าจะมีปัญหาทางครอบครัว
เลี้ยงเด็กไม่ได้แล้วก็เอาเด็กมาโยนทิ้ง
โอ้โหอะไรจะโหดร้ายขนาดนี้
จนคนมาเจอเป็นศพไปแล้วอะ
ต้องสืบหานะคะพ่อแม่ที่แท้จริงของเด็กเป็นใครเนี่ย

ก็ไม่รู้ว่าลอยมาจากทางไหนด้วย
เพราะว่าลอยมาตามน้ำแล้วมาติดที่ได้ถุนบ้านหลังนี้